จำกัดเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุประมาณสามช่วงตึก นะครับ แล้วผมก็เห็น
เหตุการณ์พอดีอย่างที่ท่านสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ย ได้ทราบตามข่าว ที่เสนอไปแล้วนะครับ
ปรากฏว่ามีพยานผู้พบเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็มากพอสมควร
แต่ไม่มีใครกล้าเป็นพยานเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราในฐานะที่เป็นพลเมืองดีคนหนึ่งไม่ใช่ในฐานะที่เป็นทนายความนะครับ
เราก็ต้อง ช่วยเหลือคนที่เขา ถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ให้ความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย
ถ้าหากว่าทนายหรือถ้าหากว่าพยานเนี่ยถูกข่มขู่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ
แล้วใครล่ะครับจะมาเป็นพยานในศาลเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นพยานนะครับตอนนี้ในฐานะที่ผมเป็นพยานเนี่ยนะครับ
เห็นเหตุการณ์เนี่ยผมก็ต้องเอื้อมมือเข้ามาช่วยเหลือ ผู้ตายนะครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวผมคิดว่าการเป็นพยานในคดีนี้เนี่ยเป็นคดีสำคัญ
เนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนพิการนะครับขาลีบมือก็ลีบ
เมื่อคนตายเป็นคนพิการเนี่ยการที่มาทำร้ายคนพิการเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้อง
แล้วอย่างที่เมื่อวานเนี่ยท่านผู้สื่อข่าวคงจะเห็นนะครับ
มีเหตุมีอะไรผิดสังเกตไหมครับว่าในการแถลงข่าวของ นายพีรพล
แล้วตัวเองเนี่ย ป้องกันตัวไม่มีเจตนาฆ่าแต่บันดาลโทสะ
แล้วตัวเองเนี่ยแค่ไปซื้อขนมปัง
เนี่ยถ้าพูดแบบนี้เนี่ยนะฮะผู้ตายมาหาเรื่องก่อนเนี่ย
ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนก่อเรื่องก่อน
ผมอยากให้ท่านสื่อมวลชนเนี่ยย้อนกลับไปดูที่วันที่
ท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่นะครับแถลงข่าว ว่า
เหตุที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็เพราะทางกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย
พูดว่านะครับพูดว่าขนมปังหาอะไรหน้าแดกชิบหายเลย
พวกมันพูดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่พูดว่าผมขอซื้อขนมปังหน่อย
ไม่ใช่นะครับที่ทำไปเนี่ยเกิดการแซวกัน
ผมถามจริงนะครับถ้าหากว่าไม่เกิดการแซวกันเนี่ย
ในเรื่องขาพิการก็ดีในเรื่องขนมปังก็ดีเนี่ยนะฮะ
หรือแซนที่รุนแรงเนี่ยใครมันจะไปหาเรื่องอะครับ
ไม่ใช่ไปหาเรื่องก่อนแล้วที่เขาบอกว่าป้องกันตัว
บันดาลโทษะ ดูในคลิปสิครับ การป้องกันตัวเนี่ย
หมายถึงว่าเราเนี่ยเข้าไปทำร้ายเขา แล้วเขาก็ปัดป้อง
เพื่อที่จะให้ภัยนั้นเนี่ยพ้นจากอันตราย
แต่ถ้าดูในคลิปท่านจะเห็นได้นะครับว่า
ในคลิปเนี่ย ผู้ตายเนี่ยถอยล่นอยู่ตลอดเวลาหนีตายครับ
หนีตาย นะครับเมื่อผู้ตายหนีตายเนี่ยตัวเองก็ลุมเข้ามาเนี่ย
อย่างนี้เขาเรียกป้องกันเหรอครับ เขาเรียกว่าบันดาลโทสะเหรอครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์อีกหลายคนมากเดินเข้ามาหาหนูว่า
พี่ไม่กล้าเป็นพยานนะ เพราะว่าขนาดทนายของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทยังโดนวาง ขู่ระเบิดสำนักงาน แล้วพี่อยู่แถวนั้น พี่จะมีพี่ต้องทำมาหากิน แล้วน้องๆจะให้พี่ทำยังไง
ตอนนี้พยานทั้งหมดเหลือพี่ทนาย
ลูกชายพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ลูกสาวพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์
ขอถามหน่อยว่าจะมีพยานคนไหนมั่งที่จะกล้ามา
เขากลัวกันหมด ตอนนี้เหลือแค่นี้
ยืนยันนะฮะว่า จะพยายามรวบรวมหลักฐาน เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด ที่เกี่ยวข้องทุกรายไม่มีเว้นเลย นะครับ
พิสูจน์ได้ว่า เป็นตัวการร่วมก็จะดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฆ่า
พิสูจน์ได้ว่าไปไปถึงจุดที่ผู้ตายขี่รถจักรยานตามไป สามร้อยเมตรอะไล่สอบให้หมดเลย
ก็ขอให้ความร่วมมือแล้วกันนะว่า ไอ้เรื่องข่มขู่เนี่ย ผมก็ยินดีแล้วก็ฝากไว้ด้วย
ถ้าใครไปข่มไปขู่ท่านทำผิดนะฮะ สามเก้าสองฮะ ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวโดยการขู่เข็น หนึ่งเดือน หนึ่งหมื่น บาท
ส่งฟ้องศาลด้วยละจะไม่ปรับ
ไม่เป็นไรถ้าท่านจะรอก็ไม่เป็นไร
ผมทำงานเร็วอยู่แล้วสไตล์อะไรนะลูกรบ
จบเร็วทุกเรื่องใช่ไหมฮะ ปิดคุกให้เร็วให้หมดอะนั่นท่านไม่ต้องกังวลหรอก